ช่วงนี้ฝนตกแล้วก็ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
มันก็จะเกิดเหตุการณ์น้ำรอการระบาย

เพราะวันก่อนพอสำนักการประบายน้ำ

ตอนนี้มีการขุดคลองไปสองคลอง
จาก หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าคลองฟังแล้วขำไม่ออกเลยค่ะ
กลายเป็นประเด็นแล้วฮะเรื่องนี้มันจะเป็นยังไงต่อ
ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
ขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับสวัสดีอาจารย์นะครับ
สวัสดีครับคุณบุ๊คฮะคุณน้ำแข็งฮะ ท่านผู้ชมครับ ใครได้ยินก็งงทั้งนั้นน่ะ ผู้ว่าชัชชาติเนี่ยถึงขนาดทำหน้าที่อธิบายไม่ถูกแล้วก็ถามกลับ ครับ
ว่าจริงดิล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ย อันนี้คือ
คำตอบที่ผู้อำนวยการสำนักการระบายน้ำ บอกผู้ว่าชัชชาติ ที่ย่องไปเยี่ยมดูการทำงานวันก่อน
ว่า ถามเรื่องการระบายน้ำก็ได้คำตอบที่ว่านี่แหละว่า
คลองมีอยู่เก้าร้อย หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ คลอง แต่งบประมาณปีหกห้า ได้งบลอกคลองไปแล้วสองคลองเท่านั้น
ผู้ว่าชัดชาติก็ทำหน้าอธิบายไม่ถูกอย่างที่ว่า
เราได้ยินเราก็เอ๊ะอะไรกันเนี่ย
แล้วกลายเป็นประเด็นให้วิพากษ์วิจารณ์แบบทัวร์ลง
แล้วคนก็บอกเอาอย่างนี้นะสิ
พอฝนตกทีไรน้ำถึงท่วม

คนเดือดร้อนกันทั้งบ้านทั้งเมือง
และเป็นเรื่องที่คนกรุงเทพอยากให้ผู้ว่าคนใหม่แก้ไขมากที่สุด
ผมหยิบเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้เพราะอยากชี้ให้เห็นว่า
นี่แหละเป็นผลเสียของการสื่อสารทางการเมือง

พูดไม่ชัดพูดไม่ครบพูดไม่หมด
พูดให้คนเข้าใจผิด
ตอนมีคำถามตามมาว่า
สองคลองลอกในหนึ่งปี
แล้ว หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ คลองลอกในกี่ปี
วันนี้ในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐหน้าสามเขาก็มีการ์ตูนเอาเรื่องนี้ล่ะ

สองคลองลอกในหนึ่งปี
แล้ว หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ คลอง

เรื่องนี้ก็ได้รับคำอธิบายว่า

เริ่มที่คำอธิบายของผู้ว่าชัดชาติก่อน
ท่านผู้ว่าบอกว่าเรื่องนี้เนี่ย
มันไม่ใช่ดราม่าอะไรเลยแต่ข้อเท็จจริงคือ
คลองเนี่ยมีสองประเภท
คลองหลักเนี่ยรับผิดชอบโดยสำนักงานระบายน้ำ
ส่วนคลองย่อยรับผิดชอบโดยสำนักงานเขต

จริงเขาก็มีการขุดลอกไปเยอะแล้ว
ผู้ว่าชัดชาติบอกเรื่องต่าง
ไม่ได้เป็นดราม่าอะไรเป็นข้อมูลที่เราเอามาคุยกัน
ผมว่าอย่าทำให้มันเรื่องใหญ่เกินเหตุสุดท้าย
ผมว่าต้องรู้ข้อมูลก่อน
เราจะได้ปรับปรุงได้ซึ่งต้องขอบคุณท่านผู้อำนวยการสำนักระบายน้ำ
วันนั้นก็ดึกแล้วท่านอาจจะไม่มีข้อมูลอะไรมาก
ผมเองก็มีส่วนผิดด้วยที่ไปถามท่านท่ามกลางการไลฟ์สด
แต่ความจริงแล้วไม่มีอะไรมาก
นี่ท่านผู้ว่า ท่านก็ยอมรับนะว่าผมเองก็มีส่วนผิด ที่ไปถามกลางไลฟ์สด แล้วก็ไปถามกันดึก
ท่านผู้อำนวยการสำนักระบายน้ำก็ก็ไม่มีข้อมูลอะไรมากในช่วงนั้น
แต่ว่าไหนก็หยิบเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้แล้ว
ขอขยายความรายละเอียดเรื่องของครองในกอทม.
ให้ท่านผู้ชมรายการขีดเส้นใต้ได้รับรู้ในข้อมูลที่ตรงนี้เลย
คือตัวเลขการลอกคลองที่ต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาจนถึงปัจจุบันเนี่ย

สำนักระบายน้ำเนี่ยอยู่ในการดูแลของสำนักระบายน้ำเนี่ยสองร้อยสามสิบสองคลอง
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคลองใหญ่
อยู่ในความดูแลรับผิดชอบของสำนักงานเขตห้าสิบเขต หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบคลอง

งบประมาณ

ขุดลอกไปแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบแปด คลองนี่ปีหกสามนะ
ถัดไปดูตอนปีหกสี่
ขุดลอกไปแล้วสี่สิบสองคลอง

ลอกไปแล้วสี่สิบสี่คลอง
ส่วนที่สภากอทม.
เห็นชอบให้จัดสรรงบประมาณเพิ่มเติม

การหาตัวผู้รับจ้างผู้รับเหมา
คาดว่าจะได้ตัวผู้รับจ้าง
ภายในเดือนมิถุนายนนี้
และจะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในเก้าสิบวัน

ทางสำนักการระบายน้ำได้ใช้แรงงานคนแรงงานอุปกรณ์เครื่องจักร
ดำเนินการขุดคลองจำนวนสามสิบห้าคลอง โดยเน้นขุดลอกคลองที่มีสภาพตื้นเขินมาก
และอยู่ในพื้นที่ใกล้จุดเสี่ยงน้ำท่วมน้ำท่วม นี่เป็นระยะเร่งด่วน
คือฟังแล้วก็ก็ไม่ถึงขนาดที่ว่าจะไปตกใจอย่างที่ได้ฟังจากปากผู้อำนวยการสำนักระบายน้ำ
คือบทเรียนของเรื่องนี้ก็คือว่าบทเรียนของการสื่อสาร
โดยเฉพาะการสื่อสารทางการเมืองที่เกี่ยวข้องกับประชาชนมากๆจะต้องชัดเจนในข้อมูลมากกว่านี้
อีกประเด็นหนึ่งที่เรื่องเกี่ยวกับการลอกคลองลอกท่อ มันมีข้อมูลอย่างนี้ครับ
สาเหตุหนึ่งที่เป็นปัญหา ในเรื่องการลอกท่อ โดยเฉพาะการลอกท่อนะ คือผู้รับเหมาทิ้งงานครับ
คือประมูลได้งานแล้วเนี่ยเขาทำงานไม่ไหว
ฉะนั้นพอเบิกเงินได้ส่วนหนึ่งแล้ว พอคุ้มแล้วเนี่ย ผู้รับเหมาก็ทิ้งงาน ทิ้งงานครับ
เพราะการลอกท่อลอกคลองในยุคที่ ท่อระบายน้ำมันเต็มไปด้วยปัญหา ปัญหาท่ออุดตันจากเศษอิฐเศษหินเศษดินเศษทรายจากการก่อสร้างเส้นทางรถไฟฟ้า
พูดง่ายก็คือว่าท่อมันหมดสภาพความเป็นท่อแล้ว มันลอกไม่ได้ตามเงื่อนไข
ถ้าลอกไม่ได้ตามเงื่อนไขก็ไม่ผ่านการตรวจรับงาน เขาก็ขาดทุนฉะนั้นทิ้งงาน นี่ที่เจออย่างนี้นะ แล้วถามว่าปัญหานี้จะแก้ยังไง
คือระบบระเบียบราชการบ้านเราเนี่ย คนที่จะได้งานคือคนที่เสนอ
ราคาต่ำสุดเวลาเขาประมูลเนี่ย ฉะนั้นผู้รับเหมาก็ฟันราคากันจนได้ราคาต่ำสุด อะแล้วก็ได้งานมา ได้งานมาแล้วก็ทำงานไม่ได้ แล้วก็ต้องทิ้งงาน
คือมันเป็นระบบจัดซื้อจัดจ้างที่เป็นปัญหาอย่างนี้มาตลอด ไอ้ครั้นคณะกรรมการจัดซื้อจัดจ้าง จะไม่พิจารณาให้คนที่เสนอราคาต่ำสุดได้งาน
เป็นเรื่องสิครับ เพราะว่าจะถูกร้องเรียน ร้องกันไปที่กรมบัญชีกลางร้องไปที่สตงร้องไปที่ปปชร้องไปที่ศาลปกครอง มันก็ ก็ก่อให้เกิดความหวาดหวั่น ผู้เสนอราคาต่ำสุด ได้งานมาแล้วก็ทำงานไม่ได้
คณะกรรมการจัดซื้อจัดจ้างก็ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากตัดสินใจให้เขาได้งานไปทำ
นี่เรื่องที่หนึ่งคือ ฟันราคากัน แล้วเอาไปซับต่อมันก็ทำงานไม่ได้ แล้วไหนมันยังมีปัญหาเรื่องเงินทอนอีกอะ คือนอกจากจะเสนอราคาต่ำสุดแล้ว มันจะต้องมีรายการหยอดน้ำมัน จ่ายใต้โต๊ะ เข้าไปอีก
เงินที่ต้องจ่ายลงไปในเนื้องานก็ถูกลดทอน
แล้วยิ่งได้งานแล้วเนี่ยเอาไปซับต่อ
คนที่รับงานไปรับงานได้ต่อ
ก็ทำงานไม่ได้ไม่คุ้ม

ฝากผู้ว่าชัดชาติว่า
เรื่องนี้เป็นปัญหามานานแล้ว
ท่านจะทะลวงปัญหาที่หมักหมม

จ้างงานกรมราชธรรม
ให้นักโทษเอามาขุดลอกท่อลอกครอง
ก็น่าจะแก้ปัญหาได้ในระดับหนึ่ง

ในเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างตรงนี้ให้ได้
เพราะที่ผ่านมาก็มีปัญหาอยู่

แล้วมันจะเกี่ยวยงไปถึงปัญหาเรื่อง

เรื่องงบประมาณนั่นก็ส่วนหนึ่ง

วิธีการจะไปแก้ปัญหา

เป็นปัญหาหมักหมมเยอะมาก
แล้วก็เป็นปัญหาที่เกี่ยวข้อง
กระทบต่อคนเยอะมาก

เทวดาที่ไหนก็มาแก้ปัญหา

กระดุมเม็ดแรกมันต้องเริ่มตรงนี้แหละ
เริ่มตรงงานลอกท่อลอกครอง

แล้วผู้ว่าชัดชาติจะทำยังไง
นี่เป็นบททดสอบบทฝี

เพราะว่านี่คือปัญหาที่

เขาบอกว่าเดือดร้อนมากที่สุด
อยากให้ผู้ว่าแก้ปัญหานี้มากที่สุด

จะมีวิธีทะลวงปัญหา

ดรชัชชาติสิทธิพันธ์

ขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ